คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมค่ะสำหรับเขตสามที่จังหวัดระยองก็
ว่าไม่มีการพลิกโผแต่อย่างใดเมื่อคุณโยพงศธรสามารถเอาชนะคุณหมอบัญญัติได้นะคะ
แล้วคะแนนเนี่ยทิ้งห่างกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน
ที่สำคัญเมื่อวานนี้พอผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าทางด้านของคุณพิธาเนี่ยนำโดยแกนนำของพรรคอีกต่างหากนะคะ
แล้วก็นั่งโต๊ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
โดยคุณพิธาเนี่ยพูดหลายอย่างน่าสนใจ
นอกจากตั้งโต๊ะแถลงข่าวประกาศชัยชนะในครั้งนี้แล้วยังบอกด้วยว่า
ครั้งนี้จะเป็นโมเมนตัมทางการเมือง
ถือเป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อไป
จนถึงกระทั่งการเลือกตั้งในครั้งหน้าค่ะ
อย่างที่บอกค่ะคุณพิธาก็นั่งคู่กับทางด้านของคุณยัวพงศธรเลยนะคะ
หลังทราบผลคะแนนเลือกตั้งซ่อมค่ะ
โดยผลคะแนนนะคะผู้สมัครทั้งสามคน
ต้องบอกว่าสองคนที่เป็นที่จับตามองก็คือเบอร์หนึ่งค่ะ
คุณโยพงศธรค่ะจากพรรคก้าวไกลได้ไป สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก คะแนน
ส่วนหมายเลขสองคือคุณหมอบัญญัติเจตนจันทร์นะคะจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ได้คะแนนไป สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบหก คะแนน
ก็เท่ากับว่าคุณยูพงศธรเนี่ยชนะทางด้านของคุณหมอบัญญัติไป หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ คะแนนค่ะ
ส่วนเบอร์สามค่ะคือมาจากพรรคแรงงานสร้างชาติไทยค่ะ
แรงงานสร้างชาตินะคะได้ไป แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนนั่นเอง

หลายคนจับตามองและหลายคนบอกว่า
มันน่าจะสามารถมองไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าได้หรือไม่
เพราะครั้งก่อนที่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ย
ทางด้านของผู้สมัครคนเก่าแล้วก็เป็นอดีตสสเขตสามของระยองไปแล้วคือคุณไอซ์นครชัยขุนนรงค์

แต่ว่าได้คะแนนน้อยกว่าคุณโยนะคะ
คนจะออกมาใช้สิทธิ์ไม่มากอย่างที่คาดคิด
แต่คะแนนของพรรคเก้าไกลกลับถล่มทลายค่ะ
แล้วบอกว่ายืนยันว่าขอบคุณทุกคนนะคะแล้วจะพยายามผลักดันพัฒนา
ด้านสาธารณสุขให้ประชาชนชาวจังหวัดระยองตามที่เคยหาเสียงไว้ค่ะ
แล้วอะเดี๋ยวลองฟังเสียงตอนที่คุณพิธาเนี่ยแล้วก็คุณโยนั่งแถลงข่าวตรงนั้นนิดนึงค่ะ
เพื่อนสสกว่า สามสิบ ชีวิต
ที่ได้มาช่วยหาเสียงใน ครั้งสุดท้าย
เป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อไป
จนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
ส่วนเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือตอนนี้ผลอย่างไม่เป็นทางการก็จริง
เพราะยังไงเนี่ยคำว่าทางการก็คือต้องรอกรกตประกาศผลนะคะ
ก็มีผู้มาใช้สิทธิ์ค่ะคุณผู้ชม
คนเนี่ยนะคะผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ
แต่ออกมาใช้สิทธิ์หกหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสี่คน
ถ้าคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้
แล้วก็เบื้องต้นยังไม่พบเรื่องของร้องเรียนใดนะคะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการประกาศผลอย่างเป็นทางการ
ทีนี้ดูความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อคืนนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ

คุณพิธามีการโพสต์ผ่าน เอ็กซ์ แล้วก็มีผ่านทาง ไอ จี ด้วยนะคะ

ขอบคุณพี่น้องชาวแกลงเขาชะเมาตลอด ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมา
ผมมีความสุขมากแล้วไว้เจอกันใหม่ไม่นานเกินรอครับ

เลือกตั้งซ่อมระยองแล้วก็แฮชแท็กพรรคก้าวไกลด้วยค่ะ